คุณผู้ชมครับหลังจากที่มีฝนตกหนักเมื่อวานนี้

รวมทั้งที่บริเวณพื้นที่ทางลอดอุโมงนะครับ
เป็นอุโมงลอดใต้ทางรถไฟของหมู่บ้านแห่งหนึ่ง

มีผู้หญิงคนหนึ่งได้ขับรถกระบะ

ไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ

มีผู้ที่ขับรถกระบะลอดอุโมงแล้ว
ไปเจอกับน้ำที่ท่วมอุโมงค์ระดับความลึก สาม เมตร

ทำให้คนขับเสียชีวิตอยู่ภายในรถ

จุดเกิดเหตุเป็นอุโมงทางเข้าหมู่บ้าน
โกเด้นนคราถนนมอเตอร์เวย์เขตประเวศ
เป็นอุโมงลอดทางรถไฟเข้าหมู่บ้าน

คือนางสาวพานุมาตรแซ่แต้อายุ สี่สิบเอ็ด ปีเป็นคนขับ

โดยตัวหมู่บ้านอยู่กึ่งกลาง
แต่การเข้าออกต้องลอดอุโมงใต้ทางรถไฟเข้าไป
ก่อนเกิดเหตุผู้ตายขับรถมาตามเส้นทางดังกล่าว

เพื่อข้ามไปยังฝั่งถนนมอเตอร์เวย์ปรากฏว่า

อาจคิดว่าจะสามารถขับรถลุยต่อไปได้
แต่เมื่อไปถึงกลางอุโมงรถเกิดดับ
ขณะที่น้ำท่วมสูงขึ้นเรื่อย
ช่วงเกิดเหตุคาดว่าเป็นเพราะเครื่องสูบน้ำเสีย
ทำให้น้ำไหลทะลักเข้าอุโมง
ระหว่างนั้นผู้ตายได้โทรศัพท์กลับไปที่บ้าน

แต่ระดับน้ำท่วมสูงอย่างรวดเร็วจนมิดทั้งคัน

ระหว่างนั้นญาติได้รีบตามคนงานมาช่วยดำน้ำค้นหา
แต่ไม่สามารถช่วยเหลือได้ทัน
เมื่อระดับน้ำลดลงเหลือเพียงครึ่งคันรถ
เจ้าหน้าที่ได้ใช้เชือกผูกด้านหน้ารถ
แล้วลากขึ้นจากอุโมงด้วยรถแบ็คโฮ

กระทั่ง สิบแปดนาฬิกากู้ซากรถได้สำเร็จ
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานจึงเข้าตรวจสอบ

ผู้อำนวยการเขตประเวทลงพื้นที่ตรวจสอบ

ได้นำเครื่องสูบน้ำขนาด แปด นิ้วเร่งระบายน้ำ
พร้อมกับใช้เครื่องของหมู่บ้านที่มีอยู่

ซึ่งระบบของหมู่บ้านเป็นระบบแบบสองท่อ
ส่วนของเขตประเวศเป็นท่อขนาดใหญ่ แปด นิ้ว
รวมใช้ทั้งหมด สาม ท่อเร่งระบายน้ำ
ซึ่งปริมาณฝนตกเมื่อคืนที่ผ่านมา
มีปริมาณเพียง สิบหกจุดสี่ มิลลิเมตรต่อชั่วโมง
และน้ำได้เพิ่มระดับขึ้นมาอย่างรวดเร็ว
ทำให้ไม่สามารถช่วยผู้เสียชีวิตได้ทัน
ด้านพันตำรวจเอกอลงกรสิริสงคราม
ผู้กำกับการตำรวจนครบาลประเวศเปิดเผยว่า
ตำรวจเตรียมเรียกนิติบุคคลหรือกรรมการหมู่บ้านมาสอบสวน
รวมทั้งสอบสวนเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยทั้งสี่นาย

พื่อหาสาเหตุและหาผู้ที่รับผิดชอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ตอนนี้เนี่ยตอนนี้พนักงานสอบสวนกำลังตามรปภทั้งสี่นายมาสอบอยู่ครับส่วนผลการสอบสวน ขอขอขอเป็นเรื่องในสำนวนก่อนนะฮะ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นทางท่าน ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็ได้กำชับมาแล้วว่าให้สอบสวนให้เกิดความเป็นธรรมแก่ญาติผู้เสียชีวิตด้วยครับ เราก็พยายามที่จะสูบให้สุดเราก็จะดูในเรื่องของ
บ่อที่เขาสูบน้ำตัวเก็บน้ำไว้ใต้ดิน
ตัวเนี้ย บ่อซำเนี่ยครับที่ลึกลงไปสิบเมตรเนี่ยว่ามันยัง

เหตุการณ์นี้ถือเป็นอุทาหรณ์
หากต้องเผชิญกับฝนตกหนักแล้วเกิดน้ำท่วมจุดพื้นที่รุ่มต่ำ
โดยเฉพาะผู้ที่ขับรถต้องคำนึงว่าไม่ควรลุยน้ำเพื่อให้ผ่านไปยังอีกฝั่ง
เพราะเราไม่อาจรู้เลยว่าระหว่างขับลุยไปนั้น
ระหว่างทางระดับน้ำจะสูงมากน้อยแค่ไหน
หากเครื่องยนต์ดับก็จะยิ่งเป็นอันตราย
ดังนั้นไม่ควรขับรถลุยน้ำในขณะที่ไม่แน่ใจในระดับน้ำที่อยู่ข้างหน้า
เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน จารึกจันน้อยถ่ายภาพ พัชรวรินทร์ พัชรประภานันท์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน